ช่วงนี้ดูความคืบหน้ากันหน่อยนะคะสำหรับกรณีที่มีช้างตกน้ำตกเหวนรกจนตายไปหกตัว
ก็เป็นเรื่องของปฏิบัติการการเก็บกู้ซากช้างค่ะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราเกาะติดเหตุการณ์ช้างป่าตกเหวตกเหวนรกจนตายเนี่ยนะคะ
ซึ่งล่าสุดนะคะหลังจากที่ช่วยชีวิตช้างป่าคู่แม่ลูกที่รอดตายได้แล้ว
ตีสามของวันที่ขออภัยค่ะคุณผู้ชมคือตีสามของวันที่ห้าตุลาคมเนี่ยคือมั่นใจแล้วแหละว่ามันรอดได้แน่นอนนะคะ
ซึ่งเราก็รายงานกันไปแล้วล่ะทีนี้มาดูเรื่องของการเก็บกู้ซากช้างหกตัวดีกว่า
เพราะว่านี่เป็นปัญหาใหญ่ที่ต้องจัดการกัน
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ลงสำรวจพื้นที่ติดตั้งตะข่ายดักซากช้างป่า หก ตัวนะคะ
ซึ่งได้มีการสำรวจแล้วก็ตัดสินใจกันแล้วว่าจะวางตาข่าย
ก็วิเคราะห์กันว่าจะทำยังไงให้ซากช้างทั้งหกตัวนี้เนี่ยไหลมาตรงจุดที่วางตะข่ายให้เร็วที่สุด
นายวิชัยพรลีแสงสุวรรณผู้อำนวยการส่วนอุทยานแห่งชาติสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่งบอกว่า
ถ้าซากช้างป่าไม่ได้ไหลลงมาตามทางน้ำตกเนี่ย
ก็จะต้องให้เจ้าหน้าที่ขึ้นไปบนน้ำตกโดยการโรยเชือก
แล้วก็ช่วยกันผลักซากช้างให้พ้นโขดหินให้ลงมายังจุดวางตะข่ายให้ได้
ซึ่งอันนี้มีข้อจำกัดค่ะเพราะว่าต้องทำช่วงหน้าแรง
เพราะตอนนี้ฝนตกหนักมากอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
น้ำมันไหลเชี่ยวแล้วก็แรงจริงกลัวว่าเจ้าหน้าที่จะได้รับอันตรายไปด้วยนะคะ
อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่เขาก็มาสำรวจพื้นที่กันเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวจะมีการติดตั้งตาข่ายวางอวนดักปลา
วันนี้ถ้าหากว่าฝนตกแบบนี้ทุกวันคือตกไม่ได้หนักมากแล้วเนี่ย
ก็น่าจะขออภัยตกหนักแบบนี้แหละ
มันน่าจะช่วยผลักซากช้างให้ไหลลงมาได้เร็วขึ้น
เดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่ามันจะไหลลงมาตามธรรมชาติได้ไหม
ถ้าไม่ได้จริงต้องรอเวลาอีกหน่อยแล้วให้คนไปช่วยดัน